กำลังมีการแถลงข่าวของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่นะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุมที่เกิดขึ้น
ณขณะนี้ด้วยเดี๋ยวไล่ท่านผู้ชมฟังสดนะครับ
ส่วนของ สถานีรถไฟฟ้าวงเวียนใหญ่
สภาพการจราจรก็เป็นเอ่อ
เช่นนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์
ขณะนี้ก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมส่วนหนึ่งกำลังเคลื่อนที่ไปที่วงเวียนใหญ่
แต่วงเวียนใหญ่ภายในวงเวียนใหญ่ณขณะนี้การจราจรยังเปิดเป็นปกตินะครับ
จุดที่สามครับคือที่ แยกบางนาเนื่องจากว่ากลุ่มผู้ชุมนุมได้เคลื่อนตัวจาก สถานีรถไฟฟ้าอุดมสุขไปที่แยกบางนา
ในส่วนของแยกบางนานั้นนะครับสุขุมวิทขาออกนะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมจะอยู่ที่ สุขุมวิทขาออกเป็นหลักนะครับขาออกเป็นหลัก
เพราะฉะนั้นในส่วนของขาออกจากอุดมสุข ขณะนี้ในจุดของบางนานั้นกลุ่มผู้ชุมนุมแบ่งออกเป็นสองจุดนะครับ
ก็อยู่ที่แยกบางนาแล้วก็ใต้อุดมสุข
แต่ทั้งนี้นั้นก็จะอยู่ที่สุขุมวิทขาออกทั้งสองจุด
เพราะฉะนั้นท่านที่เดินทางมากรณีที่จากสุขุมวิท จากพระโขนง มาถึงอุดมสุขนั้นตรงไปไม่ได้ครับ
สุขุมวิทขาออกตรงไปไม่ได้ต้องเลี้ยวซ้ายเข้าซอยอุดมสุขนะครับ
แต่ระหว่างที่หลังจากอุดมสุขจะไปแยกบางนา ก็ไปได้ครับ แล้วซ้ายไปตามถนนบางนาตราดหรือถนนเทพรัตน์ได้
แต่ตรงไปแบริ่งหรือสำโรงไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดของบางนาจะเป็นสองขยักแบบนี้
ในฝั่งสุขุมวิทขาเข้านะครับสว่างฝั่งสุขุมวิทขาเข้านั้นยังใช้การได้ตามปกติครับ
ยังใช้การได้ปกติ แล้วก็ในส่วนของถนนบางนาตราดจะข้ามไปถนนสัมภวุฒินะครับ สะพานข้ามถนนก็ยังใช้ได้ตามปกติ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่สามนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสภาพการจราจรทั้งสามจุด
ในส่วนของประการต่อมาครับก็คือในส่วนของการให้บริการของสถานีรถไฟฟ้า
ตอนแรก สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนั้นปิด สิบสี่ สถานี ต่อมาก็อาจจะเกิดความไม่สะดวกก็เลยปิดทั้ง ทุกสถานี
แล้วก็ในส่วนของระบบไฟฟ้าใต้ดิน รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ก็สายสีน้ำเงินเท่านั้นครับที่ปิดสายสีม่วงยังใช้การได้ตามปกติ
ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นการปิดการจราจร ไม่ว่าจะเป็นการใช้ระบบ ขนส่งสาธารณะ เมื่อไรก็ตามที่ คลี่คลายจากปัญหาของกลุ่มผู้ชุมนุม
เมื่อไหร่ก็ตามหมดความจำเป็นในการที่ดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน หรือเราเคลียร์เส้นทางได้ จะเปิดให้พี่น้องประชาชนได้ใช้โดยเร็วที่สุด
ประการต่อมาครับประการที่สามท่านใดนะครับสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูล อัปเดตเรื่องสภาพการจราจรก็โทรได้ที่หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ในส่วนของงานด้านการจราจรนครบาลก็ขอ นำเรียนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบเพียงเท่านี้ครับ
ครับก็คงสร้างความไม่สะดวกกับพี่น้องประชาชนอยู่พอสมควรนะครับแต่ตำรวจยืนยันว่าเราจะพยายามดำเนินการให้กระทบกับชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนให้น้อยที่สุดนะครับก็ฝากเรียนย้ำเตือนนะครับ
การ เอ่อเข้าไปในผิวการจราจร การรวมกันชุมนุมการเมือง เป็นความผิดตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงนะครับ ฝากเตือนพี่น้องประชาชนลูกๆหลานๆนะครับ เอ่อการกระทำเช่นว่านั้นเป็นความผิดนะครับตำรวจจำเป็นต้องดำเนินการตามกฎหมายนะครับ
พี่น้องประชาชนครับที่ผ่านมาเนี่ยมี ข่าวที่เรียกว่า fake news เนี่ยอยู่ในกระแสโลก สื่อสังคมออนไลน์อยู่มากนะครับซึ่งเรื่องนี้นอกจากเป็นการทำผิดตามพระราชกำหนดแล้วนะครับยังเป็นการความผิดตามพระราชบัญญัติพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ มันจะเป็นการทำให้สังคมเนี่ยเกิดความสับสนวุ่นวายเกิด

การชุมนุมของผู้ชุมนุมราษฎรหกสามในวันนี้เนี่ยจะดำเนินการแบบไหนอย่างไรนะครับเพราะว่าตอนนี้ผู้ชุมนุมก็กระจายอยู่หลายพื้นที่ ใช่ค่ะเมื่อสักครู่นี้ตำรวจได้มีการชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของเส้นทางการจราจรหรือว่าการเดินทางนะคะโดยเฉพาะในจุดห้าแยกลาดพร้าวที่บางนาแล้วก็ย่านวงเวียนใหญ่นะคะสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามข้อมูลได้